ข่าวค่ะ กระแสวิพากษ์วิจารณ์สำหรับบนโลกออนไลน์นะคะ
ปกติเนี่ยตั้งด่านตรวจคนเมาก็จะมีการจับให้เป่าแอลกอฮอล์

บอกว่ามีด่านที่หนึ่งนะคะให้เป่าแอลกอฮอลขึ้นปุ๊บ
ไม่จับไม่ปรับทำยังไงไปดูกันค่ะ นี่แหละค่ะ
บรรยายไว้ว่าเป็นนโยบายเมาแล้วกัก

บอกว่าเพื่อนไปโดนมาด่านตรวจแถวอำเภอโพไซจังหวัดอุบล
ไม่จับไม่ปรับไม่มีแจกใบสั่งไม่ยึด
แต่ถ้าพบว่าผู้ขับขี่มีอาการมืนเมาจะกักให้จอดพักนะคะ
พร้อมมีที่อาบน้ำผ้าขนหนูเครื่องดื่มร้อน
เปรย์ให้นอนทีวีให้ดูด้วย
เป่าอีกทีแล้วถ้าปริมาณแอลกอฮอลลดลง
อนุญาตให้ขับต่อเดินทางต่อไปได้
ก่อนจะทิ้งท้ายว่าเอาไปเลย หนึ่ง ล้านไลค์นะคะ
ล่าสุดชาวเน็ตแห่แชร์ไปกว่า สามหมื่น ครั้ง
กดไลค์เกือบ สองแสน ครั้งแล้วนะคะ
ชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

ส่วนที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็บอกว่าผมเป็นคนดื่มเหล้านะ

คนกดไลค์ไปพันเกือบ หนึ่งพันหกร้อย ครั้งนะคะ
ผมว่าทำแบบนี้ไม่ดีนะมันจะทำให้กฎหมายไม่แข็งแรง
ผิดก็ว่าไปตามผิดอย่ามองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ
หลายชีวิตเนี่ยต้องจบหลายคนต้องหมดอนาคต
เพราะคนที่เมาแล้วขับขี่นี่แหละครับ
แต่ว่าชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งนะคะก็ชื่นชมกับด่านตรวจนี้นะคะ
เห็นด้วยบอกว่าผมเห็นด้วยอย่าให้ตำรวจเป็นคนที่คุณเห็นแล้ว
คุณกลัวคุณรังเกียจแต่ทำให้เมื่อเห็นแล้วรู้สึกอุ่นใจ
อันนี้คือตำรวจที่รักแล้วก็เข้าใจประชาชนอย่างแท้จริง
เขาคงดูเจตนาเป็นหลักอาจจะเป่าแต่มีไม่มาก
ก็ให้พักสักแป๊บเป่าใหม่หายแล้วค่อยกลับนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราตรวจสอบแล้ว
พบว่าภาพและข้อความนี้เนี่ยถูกแชร์มาตั้งแต่ต้นปี
เดือนมกราคมนะคะ ซึ่งตอนนั้นเจ้าของโพสต์
ก็อัปเดตเพิ่มเติมว่าได้โทรไปตรวจสอบ
กับทางพันธุ์ตำรวจเอกจักริดโพกราน
ภูมิกับสพช่องเม็กแล้วก็ได้รับคำยืนยันว่า

ตำรวจบอกว่าพยายามอำนวยความสะดวกให้ประชาชน
เดินทางโดยปลอดภัยแล้วก็เดือดร้อนน้อยที่สุดนะคะ
สองสองแง่ เราไม่มีความคิดเห็นสำหรับเรื่องนี้นะคะ ค่ะ